ใช่ต้องออกกำลังกายเยอะ

ขยับนิดนึงเท่ากับการออกกำลังกายแล้ว
ช่วงนี้ไปดูเรื่องราวของของทานและอาหารกันหน่อย

บอกว่าขายดิบขายดีกับข้าวเกลียบว่าว

แล้วตอนนี้อากาศเริ่มที่จะเย็นลงแล้ว

แล้วต้องทานกับนี่เลยอากาศเย็นแบบนี้

ที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับ
เขาบอกว่านิยมรับประทานข้าวเกลียบว่าว
เขาบอกว่าขายดีจนปิ้งออกขายแทบไม่ทันเลยทีเดียว

มีอาชีพเดินขายข้าวเกลียบว่าว
บริเวณตลาดสดสวรรคโลกและตลาดคุ้งวารี
บอกว่าช่วงหน้าหนาวนี่ครับ

มาจากที่คนที่เดินผ่านไปผ่านมาเดินขายเนี่ยวันละหนึ่งรอบนะครับ
แต่ทุกวันนี้ไอ้คนที่เขาเดินขายวันละรอบ
ต้องเพิ่มรอบขายถึงวันละสามรอบ

เพราะว่าได้รับความนิยมมากจริงครับ
เฉพาะชาวบ้านนิยมรับประทานกันนะครับ
จนตัวเองคนที่ขายนะครับ
และแม่เนี่ยต้องช่วยกันปิ้งข้าวเกลียบว่าว
ตั้งแต่ตีห้าเพื่อออกขาย
เขาบอกได้กำไรวันละเกือบ สองพัน บาทครับ

จากการสอบถามป้าแอด

เจ้าของร้านขายของชำซึ่งเป็นลูกค้าประจำ
ก็บอกว่านะครับซื้อข้าวเกลียบว่าวของนายประเสริฐมา

เรียกได้ว่าเป็นลูกค้าเก่าแก่กันเลยทีเดียว

นิยมกินข้าวเกลียบว่าวกันในช่วงหน้าหนาว
เนื่องจากข้าวเกลียบว่าวทำมาจากข้าวเหนียวที่
แล้วนำไปตำกับน้ำตาลทรายและไข่

ซึ่งรสชาติของข้าวเกลียบว่าวจะออกหวานเข็ม
เวลานั่งดูทีวีก็นำมารับประทานกินเล่นไปด้วย
โอ้ยเพลินนักเขาว่าอย่างนั้น น้องใบตองเคยทานไหม มาก
เคยทานชอบทานมากแล้วก็หาทานได้ยากแล้วในปัจจุบันนะคะ
เพราะว่าข้าวเกลียบว่าวนี่ก็เป็นอาหารสมัยโบราณเหมือนกันนะ
ที่แบบปัจจุบันนี้เด็กในกรุงเทพอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นกันแล้ว
ต้องขับรถผ่านไปตามต่างจังหวัดก็จะเห็นมีคนฮิ้วมาขาย
แต่ในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ยังพอหาทานได้นะในพื้นที่จังหวัดต่างโดยเฉพาะภาคเหนือนี่แหละ
ถูกต้องแล้วใครที่ยังไม่เคยทานแนะนำเลยว่าให้ลองดูอร่อยมากจริงนะคะคุณผู้ชมอันนี้คอนเฟิร์ม
ต่อกันที่ภาคเหนืออีกเช่นเคยไปกันที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแล้วกัน
ของขึ้นชื่ออาหารพื้นบ้านของภาคเหนือนั่นก็คือข้าวซอย
แต่ว่าอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นอาหารพื้นเมืองของไทยใหญ่ก็เลยเป็นชื่อใหม่ที่เรียกว่าข้าวซอยน้อย

ไม่ใช่ไม่ได้ให้น้อยต้องไปกินร้านอื่นเยอะแต่ว่ามันคือข้าวซอยน้อยที่ไม่เหมือนกับข้าวซอยปกติที่เราเคยเคยทานกันนะคะ
อะเป็นยังไงอยากดูแล้ว
หน้าตาของข้าวซอยน้อยที่เป็นอาหารท้องถิ่นของชาวไทยใหญ่ขายกันเป็นประจำทุกเย็นเลยบริเวณหน้าด่านพรมแดนไทยพม่าติดลำน้ำสายค่ะ
ลักษณะของเส้นทำเป็นแผ่นกลมบางแทนที่จะเป็นเส้นยาวเหมือนข้าวซอยหรือว่าเหมือนก๋วยเตี๋ยวทั่วไป
น้องใบตองนึกออกแล้วแบบนี้คล้ายเหมือนข้าวเกลียบ

รสชาติของข้าวซอยน้อยเนี่ยถือว่าอร่อยอร่อยไม่แพ้ข้าวซอยใหญ่เลยนะคุณ

ชาวไทยใหญ่ค่ะที่ชายแดนเขาเล่าว่าข้าวซอยน้อยเนี่ยเป็นอาหารท้องถิ่นที่เรียกขานชื่อนี้กันมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว
จึงถือว่าเป็นอาหารดั้งเดิมที่มีมานานค่ะ
ส่วนที่เรียกขานชื่อว่าข้าวซอยน้อยเนี่ยคงเป็นเพราะว่าการนำเอาแผ่นแป้งมาหั่นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไม่ใหญ่เกินไปหรือว่าไม่เป็นเส้นนั่นเอง
ก็เลยเรียกว่าข้าวซอยน้อยแบบนี้เล็กไง
ปกติข้าวซอยก็จะเป็นเส้นใหญ่ยาวนะคะ

ใช่อร่อยมากสำหรับกรรมวิธีการทำนั้นก็คือนำข้าวสารไปแช่น้ำจนเปื่อยยุ่ยก่อน
จากนั้นค่ะนำมาโม่โม่จนเป็นน้ำแป้งที่ไม่ข้นหรือว่าไม่เหลวจนเกินไปนะคะ
แล้วก็ปรุงรสด้วยต้นหอมซอยเกลือและก็อื่นๆตามที่ต้องการให้กลมกล่อมอร่อย
ต่อจากนั้นนำข้าวแป้งที่ได้เนี่ยเทใส่ถาดสแตนเลส วางบนน้ำเดือดปิดด้วยฝาอีกทีนึง ยังไงต่อ อืม
เพียงหนึ่งนาทีก็กลายเป็นแผ่นแป้งได้ข้าวซอยน้อยที่ทั้งหอมทั้งนุ่มน่ารับประทานแบบนี้
โอ้โหแล้วดูจากในภาพนี้ลูกค้ามารอต่อคิวกันเพียบเลยนะ
ใช่แล้วบางคนก็นิยมนำข้าวซอยมาปรุงในน้ำซุปแล้วก็ใส่เครื่องปรุงก่อนโรยด้วยผักชี
นะคะแล้วก็กะหล่ำปีสดหั่นฝอยก็จะให้รสชาติที่อร่อยไปอีกรูปแบบหนึ่ง

คล้ายข้าวเกียบปากหม้อคล้ายก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
แต่บางคนก็นำเนื้อข้าวซอยไปจิ้มกับน้ำจิ้มเหมือนทานกับขนมแบบนี้
เหมือนเป็นขนมเหมือนเป็นของหวานกันไป
นอกจากความอร่อยแล้วราคาค่ะก็ถูกเหลือเชื่อเลย
โดยชามธรรมดาที่ให้แต่ข้าวซอยน้อยล้วนนะคะขายแผ่นละสองบาท

บาทแต่ว่าถ้าใส่หมูลงไปเนี่ยแผ่นละห้าบาท
และถ้าเป็นข้าวซอยน้อยทรงเครื่องกล่องละยี่สิบบาทค่ะ

ทั้งแบบเติมหมูและทรงเครื่องก็ ยี่สิบห้า บาท
หรือว่าใส่ไข่เพิ่มก็จะเป็นสามสิบบาท
คือเรียกได้ว่าใครที่อยากจะจัดเต็มเต็มที่
เห็นขายราคาถูกขนาดนี้แต่ยอดขายนะครับ

เฉลี่ยวันละ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน บาทเลยทีเดียว
และนักท่องเที่ยวที่นิยมไปชิมอาหารท้องถิ่นที่แปลกตา

ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้ไปเยือนแม่สายนะคะ

หรือว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ใครที่เคยทาน
ช่วยส่งไลน์มาบอกนิดนึงว่ารสชาติเป็นยังไง
แล้วก็อยู่มีขายที่ไหนบ้างนอกเหนือจากที่นี่
เมื่อกี้ผมเห็นแล้วมีทั้งมาบอกว่า
ข้าวเกลียบว่าวที่เสนอไปเมื่อสักครู่น่ากินจัง
และที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็บอกว่า

ฉันอ่านเองมองเองก็ยังกลืนน้ำลายตามเอือกเลยคุณ
เอาก็ส่งกันมาได้นะคุณผู้ชมนะส่วนช่วงนี้

โอ้โหนี่เลยเขาบอกว่ามีอาหารน่ารับประทานที่นั่น
เป็นอะไรสามเหม็นนะ ยำ
ยำไงทำไมต้องชื่อยำสามเหม็น
มันดูแบบแปลกทานได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ติดตามได้จากรายการครับ

ที่แวะเวียนผ่านไปผ่านมาที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะ
จะต้องแวะมากินอาหารที่ครัวปูไข่ค่ะ
ซึ่งร้านนี้นะคะขึ้นชื่อในเรื่องของอาหารที่สดแล้วก็ใหม่

ที่สำคัญนะคะที่ร้านยังมีเมนูให้เลือกกว่า หนึ่งร้อย เมนู
ไปดูกันค่ะว่ามีเมนูอะไรบ้างค่ะ
ร้านนี้ล่ะค่ะที่ขึ้นชื่อเรื่องอาหารเลิศรสสด
และมีเมนูให้เลือกหลากหลายกว่า หนึ่งร้อย เมนู
รอให้ลูกค้าไปลิ้มลองในอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
สงกรานปานางเจ้าของร้านบอกว่า
เปิดร้านนี้มากว่า ห้า ปีแล้ว
หลังจากเป็นเชฟอยู่ที่โรงแรมในกรุงเทพมา สิบสาม ปี
เมนูที่ขึ้นชื่อของที่นี่คือผัดสามเหม็น
ได้ยินชื่อแล้วอย่าเพิ่งลุกหนีไปไหนค่ะ
เพราะว่าเมนูนี้ไม่เหม็นตามชื่อ
เหม็นที่ว่าคือสตอกระเทียมโทนและชะอม
ส่วนวัตถุดิบที่ต้องเตรียมคือชะอมสตอกระเทียมโทน
วุ้นเส้น พริก น้ำปลา น้ำตาล ซอสหอยนางรม
กระเทียมโขลก กุ้ง หรือเนื้อสัตว์ตามใจชอบ
น้ำมันและไข่ไก่ค่ะ
ส่วนวิธีทำเริ่มจากเอาน้ำมันลงในกระทะ
ใส่พริกกระเทียมโขลกและไข่ไก่ลงไป
ผัดให้หอมคั่วไข่ให้สุก

นำเครื่องที่เตรียมไว้ใส่ลงไป

ปรุงรสตามใจชอบ
จากนั้นนำกุ้งไปลวกในน้ำที่ร้อนจัด
กุ้งสุกนำไปใส่ในเครื่องที่เตรียมไว้
ผัดให้แห้งแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ
ผัดสามเหม็นไม่เหม็นตามชื่อ
แต่กลิ่นหอมชวนชิมน่ากินจ
ริง ๆ ค่ะ ชื่อผัดสามเหม็นแต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่ามันจะจะเหม็นอะไร

ณนี้ฮะสตอก็คือไม่มีทุกฤดูกาลครับ

แต่ว่าก็คือตัวนี้คือเราจะพยายาม
อ่าสั่งตรงที่เพราะว่าอย่างถ้าพี่เขาลงไปใต้ก็จะสั่งขึ้นมาครับผม
ส่วนอีกหนึ่งเมนูที่ขึ้นชื่อของทางร้านคือปลาทับถิ่มเคียงเมี่ยง
เมนูนี้เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพ
เพราะวัตถุดิบที่ใช้ส่วนใหญ่เป็นสมุนไพร
สามารถกินเป็นของว่างหรือเป็นกับข้าวได้เลย
การกินก็คล้ายเมี่ยงคำค่ะ
สิ่งที่ต้องเตรียมคือปลาทับทิม
พริกขี้หนู ขิงซอย ตะไคร้
มะนาวหั่นลูกเต๋าถั่วลิสงและหอมแดงค่ะ
ส่วนวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยาก

เมื่อน้ำมันเดือดใส่ปลาลงไป
เร่งไฟทิ้งไว้ประมาณห้านาที
เนื้อปลาจะสุกเหลืองน่ากิน
จากนั้นก็ผสมน้ำเมี่ยงค่ะ
เริ่มจากใส่พริกขี้หนู หอมแดง
ขิงซอย ตะไคร้ มะนาว ถั่วลิสง

ที่มีส่วนผสมของมะนาวและน้ำตาลปี๊บ
เมื่อเนื้อปลาเริ่มเย็นก็ราดน้ำเมี่ยงลงไป
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ
ลับของเมนูนี้คือต้องใช้มะนาวสดเท่านั้น
ราดน้ำเมี่ยงต้องรอให้ปลาเย็นก่อน
หากราดตอนปลายังร้อนจะทำให้เนื้อปลาไม่กรอบไม่อร่อยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยทั้งสองเมนูไม่รอช้า
ขอลิ้มชิมรสสักหน่อยค่ะ
ทั้งสองเมนูวันนี้ทั้งอร่อยและเต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ
สตอในผัดสามเหม็นมีส่วนช่วยบำรุงสายตา
ป้องกันหลอดเลือดอุดตันลดความดันโลหิต
ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรา
ชะอมช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ลดความร้อนในร่างกาย
ป้องกันโรคท้องผูก กระเทียมโทนแก้อาการคัดจมูก แพ้อากาศ
เมนูทับทิมเคียงเมี่ยงมีกรดไขมันโอเมก้าสาม
ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดอุดตัน
และป้องกันโรคความจำเสื่อมในผู้สูงอายุ
แถมกระตุ้นการพัฒนาสมองในวัยเด็กด้วยค่ะ
ฝีมือขั้นเทพของเจ้าของร้านครัวปูไข่
ที่มีประสบการณ์ด้านอาหารมาร่วม ยี่สิบ ปี
การันตีความอร่อยของร้านนี้
การเดินทางไปชิมอาหารที่เมืองประตูสู่อีสาน
อย่างอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
จะไม่ทำให้รู้สึกผิดหวังเรื่องความอร่อยแน่นอนค่ะ
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

เป็นช่วงที่คุณผู้ชมเนี่ยนิยมที่จะส่งไลน์มาพูดคุยกับเราเยอะที่สุด
เพราะว่าบางคนก็เคยไปทานร้านต่างที่เรานำเสนอไปนะคะ

มีคนส่งมาบอกว่าแถวบ้านพระยาสุเรนเนี่ย
ก็มีคนทำอาหารไทยใหญ่ไปขายเหมือนกัน

น้อยเออบอกมีคนเคยไปทานนะบอกว่าไปประจำ
แล้วก็ไปที่นั่นต้องทานทุกครั้งเลย

น่าทานมากแต่อันนี้คุณต้องทานนะ
เขาบอกปลาทับทิมช่วยรักษาโรคความจำเสื่อมในผู้สูงอายุ
หลังจำอะไรไม่ค่อยจะได้

เดี๋ยวดิฉันจะเอาปลาทับทิมมาให้คุณ

คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ไปติดตามเรื่องราวดีกับปตท.
ถึงความสำคัญของทรัพยากรป่าไม้
ไปดูสิว่าป่าไม้จะช่วยลดภาวะโลกร้อนได้จริงหรือเปล่าค่ะ
ช่วงเล่าเรื่องป่า
สนับสนุนโดยปตท.
สวัสดีครับ ผมแตงโมพรหมพิสุทธิ์ผิวอ่อนครับ
ตามปกติแล้วนะฮะถ้าผมมีเวลาว่าง
ผมมักจะชอบไปเที่ยวตามป่าตามเขานะครับ

และที่สำคัญนี่ชอบปั่นจักรยานด้วย

บรรยากาศดีร่มรื่นไปปั่นดีกว่า
และผมเคยอ่านเจอข้อมูลข้อมูลหนึ่งนะครับ

จริงหรือไม่ครับการปลูกต้นไม้เนี่ย
สามารถลดระดับความสูงของน้ำทะเลลงได้
และที่สำคัญนะฮะเขาบอกว่าการปลูกต้นไม้เนี่ย
ยังช่วยนะครับลดการละลายของน้ำแข็งขั้วโลกได้อีกด้วย
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ เขาบอกว่า
การปลูกต้นไม้ช่วยลดระดับความรุนแรง
ของพายุเฮอริเคนได้ด้วยนะฮะ
โอ้โหถ้ามากมายขนาดนี้เนี่ยจะจริงหรือไม่ไปดูครับ

ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่ปลูกต้นไม้ครับ
ซึ่งการปลูกต้นไม้ในบริเวณเหนือเส้นศูนย์สูตร

จะมีผลทำให้อุณหภูมิของโลกร้อนขึ้น

การปกคลุมพื้นดินของป่าไม้ในบริเวณทั่วโลก
มีผลต่อการดูดซับแสงแดดจากท้องฟ้าได้มากขึ้น
ซึ่งนั่นก็หมายถึงการเพิ่มอุณหภูมิของผิวโลก
และก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ

การปลูกต้นไม้ในป่าร้อนชื้น
จะช่วยชะลอภาวะโรคร้อนได้เป็นผลดีมากๆเลยนะฮะ
เนื่องจากการดูดคาร์บอนในบรรยากาศครับ

เพื่อให้เพิ่มความชื้นให้กับโลกของเรานะฮะ

จะช่วยให้อุณหภูมิของโลกเราเนี่ยมันลดต่ำลงครับ
ป่าไม้มีผลกระทบต่อสภาวะของโลกในสามทางคือ
ช่วยรักษาอุณหภูมิของโลกให้คงที่
อย่างที่สองครับ คือการปล่อยไอน้ำสู่บรรยากาศ

และอย่างสุดท้ายคือการปกคลุมพื้นดินจากแสงแดด
ซึ่งก็เป็นการช่วยลดความร้อนของโลกได้เช่นกัน
ด้วยสังคมเมืองที่มีการขยายตัวอย่างรวดเร็ว
โลกจึงเดินทางมาถึงจุดที่ต้องการป่าไม้เพิ่มขึ้น

จะเป็นการช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับเมือง

ทรงมีพระราชดำรัฐในเรื่องของการปลูกป่า
ว่าเราควรปลูกต้นไม้ในใจคนเสียก่อน
และคนเหล่านั้นก็จะพากันปลูกต้นไม้ลงบนแผ่นดิน
และรักษาต้นไม้ด้วยตัวเอง

คนหนึ่งคนเนี่ยถ้าเราปลูกต้นไม้หนึ่งต้น

ในกระถางต้นไม้หรือว่าตามระเบียงบ้านนะฮะ
แต่ถ้าเป็นคนหนึ่งล้านคนครับ

จาก หนึ่ง ต้นจะกลายเป็น หนึ่ง ล้านต้น
แล้วก็จะกลายเป็นสวนที่สวยงามนะครับ

ยังช่วยลดภาวะโลกร้อนได้อีกด้วยครับ

อย่าลืมดูแลธรรมชาติรอบตัวคุณ
เพื่อคนรุ่นต่อไปในอนาคตครับ
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน แน่นอนว่าป่าไม้เนี่ยช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ จริงๆนะคะครับ

ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวสนุกรออยู่อีกเพียบเลยค่ะ